ไปกันที่นักร้องใจบุญอ่าสำหรับคนนี้เนี่ย
คือมีกิจกรรมหลายกิจกรรมนะที่พี่มนต์แคนเขาจัดขึ้น
หารายได้แล้วก็นำรายได้นี้ไปมอบช่วยเหลือตามสถานที่ต่าง
กำลังเดือดร้อนในจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองที่ยะโสธรค่ะ
คือทำเป็นประจำเลยล่าสุดค่ะเจ้าตัวเป็นตัวแทนลูกศิษย์หลวงปู่บุญชวน
ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่เขานับถือเดินทางไปมอบสวนกายภาพบำบัด
ให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเริงนกทา ซึ่งเดินทางไปด้วยรถตู้ป้ายแดง
คุณผู้ชมดูเอานะทะเบียนรถหนึ่งนงห้าสองสี่ห้ากรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งที่พี่มนต์แคนเป็นตัวแทนไปมอบเนี่ยก็เป็นเพราะว่าสวนกายภาพบำบัดแห่งเนี้ย
เงินส่วนหนึ่งในการสร้างมาจากพี่มนต์แคนค่ะคือพี่มนต์แคนแกรวบรวมเอามาลัยน้ำใจจากแฟนเพลงที่มาร่วมกันทำบุญเนี่ย
ไปมอบให้มาสร้างสวนนี้ขึ้นมาค่ะซึ่งวันที่พี่มนต์แคนไปทำพิธีมอบเนี่ย
เจ้าตัวก็ได้ทดลองอุปกรณ์กายภาพต่างต่างภายในสวนด้วยตัวเองนะอืม
ต้องบอกว่าเป็นภาพที่เห็นแล้วมันดีต่อใจจริง เออ ใช่ค่ะพี่
เป็นน้ำใจใช่เป็นน้ำใจที่อยากจะส่งต่อมอบความช่วยเหลือให้กับคนในสังคมนี่
หน้าตาสดใสมากเลยนะ ไปต่อกันนะคะปิดท้ายกันที่นักแสดงอารมณ์ดีสายบุญ
พี่ใจแอ้นเชิญยิ้ม โอ้โห เจ้าเก่าเจ้าประจำ ใช่ไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะ
กติอยู่วัดนี่เมื่อวานนี้เดินทางไปกราบหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ยังตั้งใจไปเปิดโรงทานให้กับชาวบ้านที่เดินทางมาทำบุญด้วย

ด้วยการจุดทูปขอเลขมงคล
ซึ่งเลขมงคลก็คือเลขสวยมากเลยนะ
คือข้างบนเราอาจจะมองไม่ชัดสักเท่าไหร่นะคะ
ถ้าจากมองจากสายตาของพลอยเองนะสายตาไม่ค่อยดี
อ่านะคะแต่ว่าก็เห็นชัดอยู่นะ
ลองดูก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ